พี่บินก็ยังคงลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยอยู่
ทีนี้มีคุณแม่เขาพาลูกสาวฝาแฝดสองคนมา

คือน้องมีปัญหาเรื่องสายตาแล้วต้องใส่แว่น
ปรากฏว่าแว่นที่ใช้มาสอง ปีขามันหักมัน พังหมดแล้วอะค่ะครับอะฮะ
พี่บินก็อาสาเดี๋ยวจะตัดแว่นใหม่ให้
แล้วก็ให้ตังค์ไปให้น้องอีกคนละสองพัน
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูนะ ให้น้องเอาแบงค์พันให้
แต่น้องเนี่ยถามพี่บินกลับมาทำเอาพี่บินก็งงเหมือนกันนะคะ

ร้อยหนึ่งไม่มีเหรอ สองพันไม่เอาจะเอาหนึ่งร้อย อาทิตย์เขาไปขาย หนึ่งร้อยไปทำอะไรครับฮะเสาร์อาทิตย์ไหน เนี่ย ร้อยหนึ่งไม่มีเหรอ
พี่บินงงนะคะนี่คือน้องพลอยเด็กหญิงกุลธิดาจำปาน้องเก้าขวบเองอะค่ะ
ถามพี่บินร้อยหนึ่งไม่มีเหรอเพราะว่าแบงค์พันธุ์มันเยอะไป
พี่บินเขายื่นให้น้องไงสองพันบาทให้เป็นค่าขนม
แต่ทีนี้พอเขาถามถามน้องพลอยไม่ดีใจเหรอได้เงิน สองพัน บาท

ก็ดีใจแต่มันเยอะเกินไป
เหตุการณ์นี้ค่ะมันเกิดขึ้นเพราะว่าแม่ของน้องพลอย
คือเขามีพี่น้องฝาแฝดแม่เป็นพนักงานขายนมเปรี้ยว
ก็พาน้องพลอยกับน้องแพร่เก้าขวบไปหาพี่บิน
พี่บินเขาอยู่ที่โรงแรมวิจิตพรที่วารินชำราบ
จุดประสงค์ที่แม่อยากไปหาพี่บิน
พี่บินเหมือนกับเป็นพ่อเทพบุตรที่คอยช่วยเหลือทุกอย่างเลยจริงคุณ
คราวนี้แม่พาไปเพราะว่าไม่มีตังค์ตัดแว่นให้ลูก
คือลูกสายตาสั้นแล้วแว่นที่น้องใส่มาทั้งสองปีเนี่ยนะคะ
คือมันพังจนดูสิคุณผู้ชมเมื่อกี้เห็นไหมคือ
กรอบแว่นมันแตกขาแว่นมันหักแล้ว

พี่บินโยกดูจนแบบเลนมันจะหลุดออกมาอยู่แล้วอะค่ะ

ทีนี้ก็เลยเอายังไงดีล่ะลูกไปหาพี่บินไหมพี่บินเข้าใจดี
ก็มาหาพี่บินถึงที่โรงแรม
แต่แม่กับน้องเนี่ยน้องพลอยน้องแพร่เขาก็เตรียมใจไว้แล้วนะ
สมมุติว่ามาวันนี้แล้วไม่ได้เนี่ยก็ไม่เป็นไร

ปกติตอนพาไปหาหมอหมอบอกว่าปีนึงเขาจะตัด
เขาจะวัด แต่อันนี้ ต้องต้องต้องวัดใหม่ทีละครั้ง
อยากบอกอะไรพี่บินวันนี้ถือว่าที่เขาช่วย
ก็อยากบอกแกว่าขอบคุณมาก
เพราะไม่รู้จะไปหาอะไรจริงญาติพี่
หนูเคย ขอเขาแบบ เหมือนสมทบทุนช่วย
น้องหน่อยหนูไม่ได้บอกว่าให้เท่าไหร่แต่ ก็ไม่มีใครช่วยหนูค่ะพี่

เห็นไหมคุณแม่ก็ตั้งใจมาหาพี่บินนั่นแหละ
มาบอกว่าอุ๊ยฉันสงสารลูกเหลือเกินอยากให้ลูกมีแว่นใหม่
ทีนี้พอทั้งพี่บินแล้วก็ทีมงานพี่บิน
ได้เห็นสภาพแว่นมันใช้ไม่ได้ต่อไปแล้วจริงค่ะคุณผู้ชม
ก็เลยตัดสินใจช่วยเหลือละกันรับปาก
เดี๋ยวจะออกค่าใช้จ่ายในการตัดแว่นใหม่ให้กับน้องพลอยแล้วก็น้องแพลร์
ทีนี้ก็มอบเงินเป็นเงินค่าขนม
ให้น้องพลอย สองพัน ให้น้องแพร่ สองพัน
แล้วมันก็เลยเกิดบทสนทนานี้ค่ะขอร้อยเดียว
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพี่บินก็ไม่ได้ให้น้องแค่ร้อยเดียวนะ
ให้สองพันให้กับน้องบอกว่าเผื่อเอาไว้ใช้จ่ายในครอบครัว
แว่นก็สั่งตัดเรียบร้อยแล้วที่ร้านแว่นที่อุบลนั่นเอง

แตกมาแล้วนะ ใช่ค่ะ ส่วนอีกคนนึงค่ะที่เป็นข่าว
ช่วงวันสองวันนี้เสียโป้นั่นเอง
นี่เขาประกาศเขาโพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊ก
บอกว่าสิบล้านแรกมาแล้ว
ตอนแรกที่เขามีล้านหนึ่งของเขาเอง
คนก็ถามแล้วนะไปเอาเงินมาจากไหนอันนั้นเงินของเขา
แต่นี่อีกสิบล้านเป็นของคาซิโนนะ
คือเสียโป้บอกว่าผมได้ไปกราบหลายที่
เขาก็เลยช่วยกันมาจังหวัดไหนก่อนดีท่านเลือกเลยแล้วกัน
ล้านแรกมาถึงมือแล้ววันพุธพฤหัสเจอกัน
แล้วก็แฮชแท็กขอบคุณถึงคุณโกวิทธารณา
อดีตสสพักประชาธิปัตย์ที่บอกว่าเป็นผู้ปิดทองหลังพระ
แต่ทีนี้ที่คุณบอกว่าจากกาซิโนเนี่ย
คือเสียโป้เขาเปิดเผยว่าเงินร้อยล้านบาทเนี่ย
เขาได้รับจากบริษัทในต่างประเทศ
คือใครจะมองว่ามันเป็นเงินบาป
แต่ว่าเสียโป้เขามองว่ามันเป็นเงินปกติธรรมดา
เพราะว่าต่อให้เอามาจากกาซิโน
แต่ว่าคาซิโนมันถูกต้องตามกฎหมายในต่างประเทศนี่
ผมก็จะแบ่งเงินตรงนี้ไปช่วยเหลือพี่น้องภาคอีสาน
ที่เขาน้ำท่วมจังหวัดหนึ่งสิบล้านบาท
ก็จะลงพื้นที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กันยายนนี้
แล้วก็เปิดพื้นที่ให้กับคนที่เดือดร้อนเนี่ยนะคะแจ้งพิกัดด้วย
บอกเสียโป้มาเลยอยากให้ไปช่วยเหลือที่ไหน

แล้วเดี๋ยวเสียโป้จะพิจารณาลงพื้นที่ไปช่วยเหลือ
ทีนี้ดูสิคะคนส่งรูปเนี่ย
โป้อานนท์ส่งเป็นคลิปส่งเป็นรูป
มาแล้วก็บอกพี่กัดอยากให้เสียโป้ไปช่วยเหลือ
ดังนั้นเสียโป้บอกว่าเดี๋ยวเจอกัน
พุธพฤหัสนี้ผมจะไปแจกเงินด้วยตัวเอง
เพราะว่ารอบที่แล้วผมไปกับพี่บินมาแล้วรอบนึง
แล้วก็เห็นถึงความเดือดร้อนว่าเขายากลำบากมากจริง
ริง แต่แยกสายไปแจกเงินนะฮะ